ส่วนข่าวดีสำหรับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
เมื่อผู้จัดการทีมอย่างคุณนวลพันธ์ล่ำซำออกมาเปิด
เผยว่ามีนักเตะลูกครึ่งโปรไฟล์เยี่ยมเลยนะครับ
มาขอคัดตัวในช่วงที่ทีมชาติไทยเตรียมตัวไปทำศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบเก้า ครับ
คุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
ว่ามีลูกครึ่งสองคนที่ขอทดสอบฝีเท้า
คนแรกคือน้องดารุณีนะครับอายุ ยี่สิบ ปี

ซึ่งตอนนี้เล่นให้กับมหาวิทยาลัย
โดยจะมาถึงไทยในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์

สโมสรเมเคเลนในเบลเยี่ยม

แต่จะไปเจอกับทีมในช่วงทวนาเมนต์อุ่นเครื่องที่ไซปลัสปลายเดือนนี้
และเชื่อว่ายังมีนักเตะลูกครึ่งที่พร้อมจะมาทดสอบกับทีมอีก

และได้คนที่ดีที่สุดไปเล่นฟุตบอลโลกกลางปีนี้ที่ฝรั่งเศสครับ
ด้านสาพันธ์ฟุตบอลออสเตรเลียนะครับ
เพื่อส่งทีมเข้าร่วมศึกชิงแชมป์อาเซียน
แล้วก็ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันทุกรายการ

ซึ่งหากได้รับการอนุมัติจริงนะครับจะทำให้โอกาสคว้าแชมป์อา
เพื่อเรียกร้องให้ประเทศไทยรีบปล่อยตัวฮาครีมอัลอาราบี้
นักเตะชาวบาเลนที่ถูกทางการไทยคุมตัวเป็นเวลากว่า หกสิบ วัน
โดยฮาครีมซึ่งมีสถานะเป็นผู้ลีภัยนะครับอยู่ในออสเตรเลีย
ถูกตั้งข้อหาต่อต้านรัฐบาลบาเลนตามหมายจับของตำรวจสากล
ซึ่งการชุมนุมที่โอเปล่าฮาวส์นครซิดนี่นะครับ
เคลกฟอสเตอร์อดีตกัปตันทีมชาติออสเตรเลีย
และนักกิจกรรมด้านสิทธิมนุษยชน
ชี้ว่าไทยควรปล่อยตัวฮาครีมโดยด่วน
มีฉะนั้นอาจส่งผลต่อการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก
ในปี สองพันสามสิบสี่ ที่วางแผนไว้

ก็มีการขอให้ทางการไทยนึกถึงครั้งที่ออสเตรเลีย
ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเยาวชนทีมหมูป่า
ในเหตุการณ์ที่ถ้ำหลวงเมื่อกลางปีที่แล้ว
โดยคาดว่าไทยจะตัดสินใจในเร็วนี้
ว่าจะมีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังบาเรนหรือไม่ครับ